มาดูเรื่องนี้ค่ะคนตื่นตระหนกกันเหลือเกิน

แล้วหลายคนกังวลว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา

พอมันมาถึงแล้วมันจะเกิดการแพร่กระจายไหม
เพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยที่อยู่ในไทยเนี่ย
ติดเชื้อไวรัสโคโรนาแล้ว ห้า รายนะคะ
แต่ต้องย้ำไว้แบบนี้ผู้ป่วยทั้งห้ารายเนี่ย
เป็นคนจีนที่เขาเดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทย
ดังนั้นคนไทยสิ่งที่ตอนนี้ตระหนักอยู่
ก็คือกลัวว่ามันจะมาติดคนไทยหรือเปล่า
ใช่ทีนี้คุณผู้ชมคะก็มีการออกมาตรการแบบเข้มข้นเลย

เจ้าหน้าที่ท่ากัดสยานเอ่ยตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
แล้วก็กรมควบคุมโรคเขาก็ลงพื้นที่ไปที่สนามบิน

ส่วนสาธารณสุขก็มีการออกมาตรการเฝ้าระวัง
พื้นที่ ห้า สนามบินนานาชาติ ก็อยู่ตามเมืองท่องเที่ยวอะค่ะ
สุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ภูเก็ตกระบี่
อย่างเที่ยวบินที่มาจากอู่ฮั่นเนี่ยมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก เที่ยวบิน
อันนี้เช็คตั้งแต่วันที่สามถึงยี่สิบสามมกราคมเนี่ยนะคะ
เพราะว่า ยี่สิบสาม มกราคมเนี่ยทางอู่ฮั่นเขาประกาศปิดเมืองไปแล้ว
ตั้งแต่ตอนสิบโมงเวลาในบ้านเขา
ดังนั้นก็จะไม่มีผู้ป่วยเดินทางจากอู่ฮั่นมาไทย

ใช่มันต้องกังวลมีผู้โดยสารเดินทางมาเนี่ยสองหมื่นหนึ่งพันกว่าคน
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าผู้โดยสารเหล่านี้มีเชื้อไหม

แต่ทุกคนก็ต้องผ่านการตรวจกรองโรคค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าสงสัยจะส่งไปตรวจที่โรงพยาบาล

แล้วถ้าเกิดตรวจสอบแล้วจนมั่นใจถึงจะส่งกลับประเทศ
เรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างนายสาธิตปิตุเตชะนะคะ

ที่เป็นโรคปอดอักเสบจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยแหละค่ะ
รักษาอยู่ที่ห้องปฏิบัติการที่โรงพยาบาลราชวิถี
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
ผู้ป่วยรายนี้เขามาพร้อมกับลูกสาวเจ็ดขวบ
ตรวจเด็กด้วยเหมือนกันนะคะเด็กไม่พบอาการติดเชื้อ
ส่วนตัวผู้ป่วยรายนี้ทราบว่า มีอาการป่วย
แล้วก็มันมีเป็นอาการป่วยตามใบแจ้งเตือนของทางการไทย

เพราะว่าพอมาถึงสังเกตอาการตัวเองว่ามีอาการแปลกไป
แต่ตอนนี้อาการทั่วไปดีขึ้นมีไข้ต่ำอ่อนเพลียเล็กน้อย
ไอแล้วก็มีเสมหะนะคะ ฟังเสียงรัฐมนตรีช่วยหน่อยค่ะ

แต่ว่าการที่เราจะยืนยันได้เนี่ยเราจะต้องผ่านการรับรองจาก
แลบสองที่ที่ตรงกันจาก บำราศนราดูรกับของจุฬา
ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในช่วงที่กักตัวไว้เนี่ยจะเป็นปัญหาอะไรหรือไม่

ว่าถ้าเกิดเขาได้เป็นไข้หรือเขาสงสัย

หลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเขา พบข้อสงสัย
โรงพยาบาลก็จะส่งมาที่ที่โรงพยาบาลกรมการแพทย์กับโรงพยาบาลบำราศนราดูรที่มีเครื่องมือครบ
ซึ่งทางนายสาธิตนะคะก็ยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยรายที่ห้าที่พบในไทย
ก่อนหน้านี้มีผู้ป่วยสามรายคือรักษาจนอาการดีขึ้น

ส่วนอีกสองคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี

ไทยก็บอกให้ตระหนักได้แต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับ
เชื่อมั่นในการดูแลความปลอดภัยของบ้านเรานะครับ

บอกว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีน
ออกประกาศตามคำสั่งของประธานาธิบดีศรีจิ้นผิงเลยนะ

ก็คือบริษัทนำเที่ยวทั่วประเทศหยุดดำเนินกิจกรรมท่องเที่ยว
หยุดขายตัวเครื่องบินโรงแรม หยุดขายทัวร์

ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของทั้งคนในทัวร์
และป้องกันการแพร่ระบาดออกไปข้างนอก
ใช่เพราะว่าตอนนี้ทางการของจีนเอง

แล้วก็สนามกีฬาแห่งชาติในกรุงปักกิ่งด้วยนะคะ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยนะครับ
เมื่อวานมีรายงานผู้เสียชีวิตในจีน ยี่สิบห้า คน
แต่ตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตพุ่งเป็น สี่สิบเอ็ด คนแล้ว
ใช่ในหูเป่ยนี่มีสามสิบเก้าคนนะคะ
รวมแล้วผู้ติดเชื้อในจีน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน
เข้าขั้นวิกฤตสองร้อยสามสิบเจ็ดคนแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีติดเชื้อในเนปานอีกหนึ่งคน
ฝรั่งเศสสองคนสหรัฐสองคนเวียดนามสองคน
สิงคโปร์สามคนนี่เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวของจีน